เมื่อวาน เรา นัดหมายกันไปเยี่ยมบ้านนักเรียนค่ะ
ซึ่งครูยุพเยาก็นัดหมายกับนักเรียนและก็ครูที่ปรึกษาด้วยกัน
ไปเยี่ยมบ้านนักเรียนหลังจากเลิกเรียนนะคะ
ไปเยี่ยมบ้านนักเรียน ตำบลตลิ่งชันค่ะ
ขาไป หลังจากที่ฝนตกแล้วนะคะเราเราไปกัน
ก็ไปเยี่ยมบ้านภาณุพงศ์ที่คลองชาลี ตำบล บ้านปากเจาเสร็จ
ก็จะไปเยี่ยมบ้านของ วายุวันคำและก็ของ กลวัฒน์ชัยเดชนะคะ
ก็ไปถึงหลังซอยหลังวัด ปากเจ้านะคะ
ก็มันมีถนน ถนนคอนกรีต
แล้วก็มันลงควนมานิดนึงค่ะมันเป็นที่ลุ่มนิดนึง
ก็มีน้ำเฉอะแฉะนิดนึงก็ ก็ถามถามแถวนั้นว่าไปได้ไหม
ก็บอกว่าไปได้ครูก็ขับรถไปขณะที่ขับรถไปอะค่ะ
น้ำมันมา น้ำป่ามันไหลมาจากข้างบนนะคะ
ไหลมาจากเขา หลวงไหลมาจากน้ำตกสุนันทา
ไหลมาจากคลองชาลีนะคะในขณะนั้น
ครูมีสติมาก ออยู่ด้านขวามือคนขับรถ
ก็บอกลูกนักเรียนว่าน้องลงจากรถลงจากรถ
สองคนก็ลงจากรถบอก teacher ลงจากรถ
เขาก็ลงจากรถ teacher พร้อมด้วยลูกลูกน้อย
ด้วยค่ะหนึ่งคนกำลังเรียนอนุบาลนะคะ
ก็ลงจากรถหลังจากนั้นชาวบ้านก็มาช่วย
ไม่เกิน สักประมาณสิบนาที
รถค่อยๆไหลไปตามน้ำเรื่อยๆ
ค่ะ ตอนนั้นเราลงลงลงจากรถหมดแล้วตอน

อันนี้คือหมายถึงว่าเรา เราเรารับเด็กจากโรงเรียนเนี่ย
ส่งที่บ้านแล้วก็ไปถือโอกาสเยี่ยมเด็กเลย
ค่ะ รับเด็กจากโรงเรียนแล้วก็
ไม่ใช่ว่ากลับจากเยี่ยมเด็กไม่ใช่นะ อ่า กำลังไปค่ะ

คือเราไปกันมีมีคุณครูสองท่านแล้วก็มีเด็ก
มีคุณครูสองท่านเด็กนักเรียนสองท่านและก็มีลูกของครูอีกหนึ่งคน

ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเล่าให้ฟังต่อหน่อยอีกครั้งหนึ่งว่าว่า
เราไปเจออะไรตอนที่เจอน้ำเนี่ยครับ

ก็ครูก็ขับรถไปเพราะว่าเด็กนักเรียนก็มาทางสายนั้น
เมื่อตอนเช้าคือรถมันผ่านได้ แต่ตอนเย็น ครูก็ขับไปทาง
ที่นักเรียนตรงนั้นแหละค่ะที่นักเรียนสัญจรไปมานะ
แต่ว่ามันเป็นตรงนั้น ขับรถไปถึงรถ มันไปต่อไม่ได้ค่ะ
คือช่วงที่เราไปเจอน้ำเนี่ยน้ำมันมาช่วงไหนครับหมายถึง

รถอยู่ในคลองแล้วหรือว่าน้ำมันมาก่อนอยู่แล้วเราจึงจะขับไปไว
น้ำไม่มาก่อนน้ำมาทีหลังค่ะน้ำมาทีหลังมันเป็นหลุมอยู่นิดนึง ค่ะ ครับผม
รถปักในหลุมนั้น และก็ไปต่อไม่ได้
สักประมาณห้านาทีน้ำหลากมา
ตอนนั้นลงจากรถแล้วค่ะ ลงจากรถแล้ว
ลงทันไหวตัวทันครูมีสติบอกนักเรียนว่าลง
แต่ฝั่งครัวลงไม่ได้แล้วน้ำมาน้ำมันมาน้ำป่ามันมา

ครูต้องลงปีนขึ้นไปลงฝั่งคนผู้โดยสารข้างนู้น
คุณคุณครูครับคุณครูมีมีมีของดีหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีอะไรบ้างป้องกันตัวบ้างครับที่เราพกอยู่ติดตัวของดีอ่า

อยากจะบอกอยู่เหมือนกันนะคะว่าของดีของครูก็คือ
ครูมีธรรมะธรรมะคุ้มครองใจนะคะ ทุกวันครูจะทำแต่ความดี
คิดดี ในแต่ละวัน

ครูรับประทานอาหารมังสวิรัติไม่

อันนี้คือของดีของครูนะคะ
มี ครูนับถือศีลห้านี้มาจากไหน

ไม่เอาเปรียบ ไม่คิด

แต่ที่อยู่ที่ตัวครูคือสติครูมีสติดีมาก
แต่ว่ามีหน้ารถอยู่ก็คือรูปของพ่อท่านพระโพธิรักษ์ค่ะ
ค่ะผู้นำของชาวอโศกที่มีการปฏิบัติธรรมลดละ ลด เลิกอบายมุขทุกอย่างค่ะ
ไม่ซื้อหวยไม่ซื้อเบอร์ทานอาหารมังสวิรัติถือศีลห้าบริสุทธิ์นะคะ